เมื่อวานเรานำเสนอข่าวที่สุราษฎร์ธานี ครับ

กรณีที่ผู้ชายสามคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะ
มาจับชาวประมงพื้นบ้าน
เป็นชาวประมงพื้นบ้านลูกหอยแคลง
แล้วก็มีการยึดลูกหอยแคลงไปเจ็ดร้อยกว่ากิโลกรัม
มีการเรียกเงินจากชาวประมงพื้นบ้านอีก
บอกว่าถ้าไม่อยากเป็นคดีเนี่ยนะจ่ายมาห้าล้านบาท

คือชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่พอใจ
สามนายนี้เป็นตำรวจจริงนั่งอยู่ในรถ
ชาวบ้านเขาทั้งทุบกระจกทั้งล้อมรถ

ชาวบ้านบอกพวกเขาทำประมงอย่างถูกกฎหมาย

ขออนุญาตแล้วทั้งสิ้นแต่ ทำไมถึง มาจับกลุ่มแบบนี้ ใช่ ค่ะ
เขาล้อมรถทุบรถจนกระจกเสียหายเลยนะฮะ
ต้องมีการไกล่เกลี่ยมีการอะไรกันนะฮะ
ใช่นานอยู่ สามสี่ ชั่วโมงนี่แหละค่ะ
แต่ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยทางตำรวจทางผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคแปดเนี่ยสั่งเด้งสามตำรวจ
สังกัดกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคแปดแล้ว

ตอนที่นายอรุชาบินมูซาอายุ สี่สิบหก ปี
ที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านมาแจ้งความ
บอกว่าอยากให้เอาผิดกับคนที่อ้างตัว

ข้อหาก็คือกันโชคทรัพย์ประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สิน
เพราะกรณีเรียกรับเงินตั้ง ห้า ล้านบาทนี่แหละนะครับ

ผมทำประมงพื้นบ้านที่บริเวณปากแม่น้ำตาปี
แต่ตำรวจทั้งสามนายนี้มาใช้ปืนจี้บังคับผม
เอาลูกหอยแครงตั้งยี่สิบสามกระสอบ
น้ำหนักรวมเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลกรัมนะคะ
มูลค่าคุณผู้ชมประมาณห้าแสนบาท

แล้วก็มาบอกว่าผมเนี่ยทำผิดกฎหมาย
รับซื้อลูกหอยแครงขนาดเล็กขนาดไม่เกินหกมิลลิเมตร
ทีนี้พอผมชี้แจงว่านี่ผมทำประมงพื้นบ้านนะ
ได้รับการอนุญาตแล้วให้จับลูกหอยแครงได้
เพราะว่าผมใช้วิธีธรรมชาติเลย
แต่ว่าทั้งสามนายก็บอกว่าถ้าไม่อยากเป็นคดี
จ่ายมาก่อนห้าล้านจะไม่ดำเนินคดี
แล้วก็คุณอรุชาเขาก็บอกแบบนี้นะ
บอกว่าตอนมาก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานไหนเลย
อยู่เอาปืนมาจี้เอวเขานะครับ
ชาวบ้านเห็นว่าทั้งหมดมีอาวุธปืน
ชาวบ้านก็เลยต้องช่วยกันปิดล้อมรถของตำรวจทั้งสามนายนี้เอาไว้นะฮะ
ใช่ค่ะคือวันที่เกิดเหตุคือยี่สิบพฤษภาคมนะ
เขาก็เล่าย้อนให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุคือ สิบเก้า พฤษภา
ตำรวจทั้งสามนายนี้ไปหาเขาที่บ้านมาแล้ว
แล้วมีการไปบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดี
เพราะว่าไปรับซื้อลูกหอยแครงแล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริง
นายอนุชาผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่า
ผมก็เลยต้องไปแจ้งความเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของผม
รวมถึงชาวประมงพื้นบ้านเขาก็ไม่พอใจด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะก็ไปสอบถาม
นายเกียรติศักดิ์เกษมพันกุลประมงจังหวัดสุราธานี
ก็ชี้แจงค่ะเรื่องนี้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วจับลูกหอยแคลงได้ไหม

ประมงจังหวัดเนี่ยนะคะบอกว่าจริงชาวบ้านเนี่ยจับหอยแครงได้
ไม่ผิดกฎหมายแต่ต้องจับด้วยวิธีการธรรมชาติ
แต่ทีนี้ก็ยอมรับนะว่าเดิมทีเคยมีประกาศกฎกระทรวงเกษตร
ตอนนั้นปี สองแปด ไม่ให้มีการซื้อขายหอยแครงที่มีขนาดเล็กกว่า หก มิลลิเมตร
รวมถึงห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้าย
แต่ประกาศฉบับนั้นมันยกเลิกไปแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะคุณผู้ชม
ยกเลิกไปเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม หกสิบ
แล้วพอตำรวจมาจับกลุ่มชาวบ้านเนี่ย
คือตำรวจเขายึดเอาประกาศฉบับเก่าแล้วก็เลยมาจับกุมค่ะ ยกเลิกประกาศเก่าตัวนี้แล้ว ถ้าจับโดย ใช้มือซึ่งไม่ใช่ ใช้เรือยนต์ประกอบเครื่องมือคลาดอะไรพวก
นี่ไงประมงจังหวัดก็ถือเอกสารให้ดูเลยนะคะ

ทีนี้เรื่องของนายตำรวจทั้งสามนาย
คือตรวจสอบก็เป็นตำรวจจริงนะคะ
ดังนั้นต้นสังกัดอย่างทางด้านพลโท
พลตำรวจโทจิรวัตรทิพย์จันทร์

ก็เลยมีคำสั่งออกมาค่ะเด้งเลย
ย้ายตำรวจทั้งสามนายให้ไปช่วยราชการ
ที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงเรื่องนี้ด้วย

ปรากฏว่าสามนายนี้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หรือว่ามีการเรียกรับเงินเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีจริง
ตามที่เป็นข่าวเนี่ยแน่นอนค่ะ
ต้องโดนอีกทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ